เชื่อว่าท่านอาจจะพอได้ติดตามกันบ้าง
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถมาจากเชียงราย

ให้แท็กซี่ขับพาไปแต่ว่าไปจอดรถของตัวเองไว้ในห้าง
จะได้ขึ้นแท็กซี่แล้วไปต่อ ถึงหมอชิดนะ
แต่ปัญหาคือช่วงที่ลงไปรับภรรยาเนี่ยพอออกมาไม่รู้แท็กซี่ไปไหนแล้ว
ค่ะเขาบอกให้แท็กซี่รอแต่แท็กซี่คงแบบอาจจะจอดนานไม่ได้
อะไรก็ไม่รู้แหละ อาจจะมีการต้องวนไปตรงไหนหาไม่เจอ
แต่ปัญหามันมากกว่านั้น คือตัวเองก็จำไม่ได้ว่าไอ้รถกระบะ ค่ะ
ที่ขับมาเนี่ยจากเชียงรายแล้วไปจอดไว้ที่ห้างเนี่ย
จอดไว้ที่ห้างไหน โอ้โห แล้วมันเยอะแยะไปหมด ค่ะ
ห้างแถวแถวนั้นนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนายธวัชชัยนาชัยแผง
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ
หลังเกิดเหตุเขาขอความช่วยเหลือไปยังวิทยุจอสร้อย
วิทยุข่าวสารด้านการจราจรนะครับให้ช่วยตามหารถกระบะ
โตโยต้ารีโวสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้สามแปดห้าแปดภูเก็ต
ก็ตามเรื่องราวที่เราเล่าคร่าวให้ฟังหลังจากนั้นเราก็เลยไปหา
นายธวัฒน์เลยนะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียก็ไปนะครับ
นายธวัฒน์ก็เปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถออกจากเชียงรายนะครับ
ก็คือสิบหกนาฬิกาจันทร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ขับมาตามถนนพะหนโยธินมาถึงรังสิตตีห้าเช้าวันอังคาร
แล้วก็ขับมาเรื่อยตามถนนวิภาวดีขาเข้ามาถึงทางต่างระดับรัชวิภา
ทีนี้เริ่มเกิดความลังเลแล้วกลัวว่าจะขับเลยหมอชิดนัดภรรยาไว้ที่หมอชิด
เพราะไม่ได้ขับรถเข้ากรุงเทพมาสักสิบปีได้
ตัดสินใจขึ้นสะพานกลับรถหน้าสำนักงานเขตจตุจักร
มันก็จะย้อนมาทางวิพาขาออกมาถึงหน้าวัดเสมียนนารี
จอดถามตำรวจที่เคลียร์อุบัติเหตุอยู่ คงจะเป็นช่วงเช้าโอ้โหเวลาเร่งด่วนพอดีแหละ
ตำรวจบอกว่าถ้าไปหมอชิดต้องกลับไปทางเดิมครับ
แต่ทีนี้คุณพี่ธวัฒน์เขาบอกเขาไม่กล้าแล้ว เขากลัวหลงอีก
เขาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าขับรถไปตามถนนวิภาวดีขาออกไปเรื่อย
แล้วตัดสินใจจอดรถลงไปโบกแท็กซี่จำได้ว่าสีชมพู
ให้ช่วยพาไปหาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเขาจะนั่งแท็กซี่คันนี้
ไปรับภรรยาที่หมอชิด แล้วค่อยให้แท็กซี่กลับมาส่งที่รถ
คนขับแท็กซี่ก็ขับนำรถเข้าไปเลี้ยวซ้ายแถวนั้นก็เข้าทางรถไฟ
เข้าถนนงามวงวานแล้วไปกลับรถใต้สะพาน
ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นสะพานข้ามแยกพงเพชรหรือแยกแครราย
แล้วก็พาไปจอดในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง
โดยที่ห้างแห่งนี้ไม่มีบัตรจอดรถ เข้าไปจอดเลยนะ
แถวนั้นมันก็มีอะไรอะเดอร์มอลงามวงวานมีพันทิพย์ใหม่

ถ้ามีบัตรจอดรถก็จะรู้ไงว่าจอดไว้ที่ไหนเนอ

แต่มันช่วงเช้าไงก็เลยไม่แน่ใจว่าห้างเขายังไม่เปิด

เอาเป็นว่าเข้าไปจอดที่ห้างแห่งหนึ่งไม่ได้รับบัตรด้วย
จอดรถเสร็จเขาก็ขึ้นแท็กซี่สีชมพูไปรับภรรยาที่หมอชิด
ค่าโดยสารตอนนั้นมาถึงหมอชิดมันขึ้นมิเตอร์๑๕๐บาท
บอกคนขับว่ารอแป๊บนึงจอดรอก่อนนะเดี๋ยวเขาไปรับภรรยาก่อน
รับภรรยาเสร็จก็เดินกลับมาที่จุดที่นัดเจอกัน
เพราะว่าจะได้นั่งแท็กซี่คันนั้นกลับไปเอารถ
พอกลับมาไม่เจอแท็กซี่แล้วฮะ ค่ะ

เพียงแต่ว่ารอปภอาจจะไล่ให้ไปจอดจุดอื่นจอดไม่ได้
ตอนนั้นเขาตกใจมากก็ไม่เจอรถแท็กซี่

พยายามเดินตามหาก็ไม่พบ

แต่ที่ร้อนใจก็คือแล้วเราจอดรถไว้ที่ไหน

ห้างไหนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้

ตอนนั้นเขาบอกโอ้โหเขากังวลมาก คือผมผ่านมาเนี่ยคือเป็นนวนคร แล้วก็มาผ่านเอฟิวเจอร์พาร์ค แล้วพอขี่มาเรื่อยนี่ มันจะเป็นแยกไปลำลูกกาฝั่งซ้าย แต่ผมไปทางขวา ใช่ แล้วก็ผ่านมาเนี่ยคือ เข้าวิภาวดี
สนามบินดอนเมืองแล้วแต่ผมผ่านมาอีกแล้วมันจะมีป้ายแฝงลงมาใต้สะพานว่า แครายดอนเมือง

แต่ผมไม่แน่ใจผมเลย

ปุ๊บผมกล่าวว่าจะให้ แกขับพาผมไป

ไปหาที่จอดให้ผมแล้วแกบอกว่า

เดี๋ยวผมพามาเอารถตอนที่มาจอดเนี่ย

เลี้ยวซ้ายขึ้นไป แล้ว

คือจะเป็นลานจอดกว้างอยู่

เป็นเป็นสถานที่ยังไง ไม่มัน
ดูข้างหลังน่ะมันเหมือนห้างครับ

ก็เลยไปคุยกับภรรยาของนายธวัฒน์นะคะ
ชื่อว่านางหมีชูเป็นชาวไทย
เชื้อสายอาขาเธอก็บอกว่านั่งรถบขศมาจากภูเก็ต
แล้วก็มาลงที่หมอชิดนัดกับนายธวัฒน์เนี่ย
ให้มาเจอกันเพราะว่าจะมาหางานทำที่กรุงเทพ
ก่อนมากำชับนายธวัฒน์สามีแล้วนะว่านั่งรถทัวร์มานะ
นั่งเครื่องบินมาก็ได้ห้ามขับรถมานะ
เพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุภรรยาบอกว่าหลายปีก่อนเนี่ย
เคยขับรถไปชนรถบรรทุกสมองได้รับการกระทบกระเทือน
แล้วที่จำอะไรไม่ค่อยได้ก็เพราะว่านี่แหละสมองกระทบกระเทือนนี่แหละ
เธอก็เลยกลัวไงขับรถมาจำไม่ค่อยได้จำทางไม่ได้
เดี๋ยวจะถูกหลอกเดี๋ยวจะหลงทาง แต่พอได้เจอกับสามี
สามีก็ไม่ยอมบอกว่าขับรถมาจากเชียงราย
ตัวภรรยาบอกว่างั้นนั่งแท็กซี่ไปกิ่งแก้วแล้วกันเนอะ
ไปหางานทำสามีก็เลยบอกว่าอ๋อเอารถมา
ถึงจะยอมเฉลยกับภรรยาไงครับแล้วสามีก็บอกว่าเอารถมา
แต่จอดรถทิ้งไว้ต้องนั่งแท็กซี่กลับไปเอานะ
อืมพอเดินไปหาแท็กซี่ที่บอกให้รอเนี่ยไม่เจอแท็กซี่นี่ไง
มันเลยเป็นปัญหาไงภรรยาบอกว่าเริ่มใจไม่ดีแล้ว
ถ้ารถที่จอดไว้หายไปทำไงอะรถยังผ่อนไม่หมดด้วยครับ
แล้วก็ถ้าไม่ไปหาเจ้านายที่กิ่งแก้วนัดเจ้านายเอาไว้
จะไปสมัครงานเดี๋ยวก็ไม่มีงานทำทีนี้เครียดหนักกว่าเดิม
รถก็หายงานก็ไม่มีทำก็ไม่อยากจะต่อว่าหรือว่าซ้ำเติมสามี
เพราะเข้าใจว่าก็คงเครียด นั่งรถทัวร์มาจากภูเก็ต
แล้วก็มาโลที่หมอชิดนัดเจอกับแฟนที่ว่าอ่า
จะมาเจอที่หมอชิดใช่ไหมเพื่อว่าจะไปงานใหม่
จะไปนั่งรถตู้ที่ว่าจะไปหางานใหม่บอกว่ารถติดนะ
คอยสักพักนึงนะเขาพูดอย่างนี้
ตอนที่นั่งรถแกนั่งรถมาแต่ว่าตอนนั้นอะ
แกได้จอดรถตัวเองหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่บอกเลยค่ะไม่บอกสักคำเลย พี่คุยมากับทั้งวันอะ
เขาแกไม่บอกเลยว่าแกเอาร่มมาด้วย
ก่อนหน้านี้เคยอุบัติเหตุมาต่อ
ไปชนกับไอ้รถสิบแปดล้อ แล้วก็มันมันเห็นหมอบอกว่ากระทบกระเทือนที่สมอง
แกจำได้แต่ว่ามันจำไม่นานอย่างเงี้ยค่ะ ที่มาถึงกรุงเทพเช้าเมื่อวานนะ
เช้าวันอังคารนะแล้วที่ให้สัมภาษณ์กับคุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
นี่คือยังไม่เจอรถนะ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ใช่ เสียงยังเครียดกันอยู่ทั้งคู่
หลังจากนั้นให้ข้อมูลกันเสร็จก็มีแท็กซี่พลเมืองดีคันหนึ่ง
อ่าเขาก็รู้ข่าวด้วยแหละทางโลกออนไลน์ก็พาคุณธวัฒน์กับภรรยาหารถทั้งวันนะครับ
กดมิเตอร์ด้วย อ่าเพราะว่าเห็นใจนะครับไม่เอาเงินแม้แต่บาทเดียวโอ้โห
แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะพลังโซเชียลช่วยกันกระจายข่าวสารจนมีพลเมืองดีแจ้งข้อมูลมานะครับ
บอกกับทีมข่าวของเราเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มว่าตอนนี้ตกลงเจอรถกระบะของพี่ธวัฒน์เขาแล้วนะครับ ค่ะ
จอดอยู่ที่โลตัสสาขาบางเขน มันจะใกล้กับเดอะมอลล์งามวงวาน
อยู่ตรงสี่แยกพงเพชรเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าโลตัสมีโลตัสหนึ่ง
แต่อันนี้น่าจะเป็นสาขาบางเขนอืมนี่ฮะเจอเรียบร้อยแล้วครับ
ดีใจด้วยค่ะ คุณธวัฒน์ก็อาจจะหลงหลงลืมลืม
จำเส้นทางไม่ได้นะครับก็เลยเนี่ยฮะหากันแต่โชคดีที่เจอแล้ว
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันแจ้งเบาะแส
แล้วก็แสดงความเป็นห่วงมา ก็บอกว่าจากนี้ไปก็จะพยายามระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ก็เป็นห่วงนะถ้าเกิดหลงลืมจำไม่ได้
บางทีมันลำบากอะขับรถน่ะ เราไปจอดที่ห้าง
บางทีเรายังจำล็อกไม่ได้ ใช่ต้องถ่ายรูปไว้
ว่าจอดตรงไหนเพราะเราก็หลงลืมเหมือนกัน
พี่ธวัฒน์ไปไหนพี่ธวัฒน์ก็เอากล้องมือถือถ่ายรูปเอาไว้